รถตู้โดยสาร คราวนี้เป็นเรื่องราวที่ผู้โดยสารเนี่ยเขามาโวยวายร้องเรียนในโลกโซเชียล
ซื้อตั๋วนั่งกลับได้ยืน ยืนในรถตู้ อืม
รับเกินอัตราค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่านอกเหนือจากที่จะเสริมเบาะแล้วเนี่ยยังไม่พอต้องยืนด้วยนะคะ
รถตู้โดยสารนี้นะคะคือที่หนองคายอุดรธานีนั่นเองค่ะ ก็เป็นเรื่องราวร้องเรียนกันติดตามกันเลยค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศสุดแออัดนะคะ ในรถตู้โดยสารประจำทางหนองคายอุดรธานี
รายผู้โดยสารนี่ ต้อง โอ้ไ ม่ใช่รถเมล์นะคะนี่รถตู้ ต้อง ยืนเนี่ยนะ คะ
ระยะทางก็ไม่ใกล้เลยนะ ใช่ เพราะบอกว่าเบาะที่นั่งเนี่ยเต็มทุกที่นั่งนะคะ
ซึ่งสมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่งก็นำมาโพสต์ร้องเรียนผ่านโซเชียลค่ะ
มี สิบห้า ที่นั่งแล้วยังเสริมเก้าอี้ให้กับลูกค้าอีก
ด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยได้โดยสารรถตู้คันนี้พร้อมกับเพื่อนอีกรายหนึ่งออกเดินทางเวลา สิบโมงเช้า ยังไงก็ตามแม้จะถ่ายคลิปภายในตัวรถตู้ไว้เป็นหลักฐาน แต่ว่าไม่ทันได้จดเลขทะเบียนรถเอาไว้ค่ะ ซึ่งผู้คนที่ได้ชมคลิปก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก บางรายบอกว่าพบเห็นรถตู้ให้ผู้โดยสารยืนในลักษณะนี้